ก็ต้องพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด

คุณน้ำแข็งครับ ตัวเลขคนติดเชื้อรายวันเนี่ย ครับ
มันทำให้คนตกใจมาแล้วหลายวัน แต่ว่าพอมาถึงวันนี้
คนก็เริ่มจะทำใจยอมรับแล้วล่ะ แม้กระทั่งตัวเลข
คาดการณ์ติดเชื้อจริงที่เรียกว่าการติดเชื้อเงียบ
เพราะว่ายังไม่เข้าระบบที่มีการคำนวณว่าอาจจะมีหลายแสนคน
คนก็เชื่อว่าเป็นไปได้ แต่ว่าตัวเลขที่ทำให้คนตกใจและกังวล
คือตัวเลขที่มีคนป่วยล้นเตียงรอเตียง
คนป่วยมากกว่าจำนวนเตียง เมื่อสองวันที่แล้วก็บอกมาประมาณ
ประมาณสามเท่าตัว เอาเมื่อวานบอกว่า มากกว่าห้าเท่าตัวแล้ว
แล้วมีตัวเลขที่บอกว่ามีผู้ป่วยที่กักตัวรอเตียงอยู่กับบ้านเนี่ย
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน วันนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีก
ข้อมูลที่บอกว่า หลายโรงพยาบาลต้องปิดแผนกฉุกเฉินชั่วคราว
เต็มรับไม่ไหว แล้วภาพที่เห็นคนไปนั่งนั่งนอนนอน
รออยู่หน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลบางแห่ง เพราะเขาคิดว่า
มันดีกว่านอนรออยู่ที่บ้าน การนั่งรอนอนรอที่บ้าน
ไม่มีความหวัง ไม่รู้จะได้เตียงเมื่อไหร่
ไม่รู้จะต้องตายเสียก่อนหรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็เกิดเกิด
สภาพที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า
ตายคาบ้านยี่สิบเอ็ดศพคือหมายนึกว่าในจำนวนคนเสียชีวิต
ร้อยกว่าร้อยหกสิบห้าวันก่อนเนี่ย ที่ตายคาบ้านยี่สิบเอ็ดราย
แล้วผู้ถ้าดูในคลิป คนที่ เป็นญาติคนในครอบครัว
ที่เขาทั้งถ่ายคลิปเขาไลฟ์สดยิ่งหดหู่เพราะว่า
มันตายไวมากครับฟุบตายคาโต๊ะกับข้าวก็มี
เมื่อเช้านี้แท็กซี่รู้ว่าตัวเองติดโควิด
จะขับรถไปไปโรงพยาบาลก็ไปไม่ถึงฟุบอยู่กลางทาง
นี่อาการมันหนักเร็วขนาดนั้น แล้วที่เราได้เห็นภาพ
ที่เขาไลฟ์กันก็คือคนติดเชื้อตายไปต่อหน้าต่อตา
รายเนี่ยลูกตัวเล็กอยู่กับแม่
แม่ป่วยติดเชื้ออยู่กับลูกสองคน
แม่สิ้นลมไปแล้ว ลูกยังไม่รู้เลยครับ
ก็ยังนอนกอดแม่อยู่ หน่วยกู้ภัยไปเจอ
ก็เห็นภาพลูกนอนกอดศพแม่ มันจะมีอะไรสลดหดหู่มากไปกว่านี้ล่ะครับ
แล้วสภาพจิตใจ เด็กหลายคน ที่เจอแบบนี้ แล้วมันจะเป็นยังไง
เคสที่เด็กเสียพ่อเสียแม่ เหลือแต่ตัวเองอยู่ตามลำพังปู่ย่าตายายก็ไม่มีเนี่ย
เรื่องนี้กระทรวงพัฒนาสังคม ต้องเอาใจใส่วางรูปแบบช่วยเหลือดูแลกันให้ดีนะครับ
ลองไปคิดรูปแบบกันดีให้ดีว่าจะทำยังไง
อย่าแค่เอาไปไว้สถานเด็กกำพลากำเพลออะไรอย่างนั้นไม่ได้
เราเคยมีประสบการณ์ การดูแลเด็กกำพร้า ในสามจังหวัดภาคใต้
อันเกิดจากว่าพ่อแม่ ถูกผู้ก่อการร้ายฆ่าตายทั้งคู่
หรือตายกันทั้งครัวทิ้งเด็กไว้ ลองดูว่า
รูปแบบนั้นเนี่ยจะนำมาปรับใช้กันยังไง กับเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ตายด้วยโควิด
ตอนนี้ส่วนคนไร้บ้าน
คนไร้บ้านที่ติดเชื้อโควิดแล้วนั่งนั่งนอนนอนรอความตายอยู่ริมถนน
คนติดเชื้อที่อยู่ในห้องเช่าแล้วต้องออกมานอนหน้าบ้านตัวเอง
เพราะว่ากลัวเชื้อจะไปติดคนในครอบครัว ผมเสนอไปในรายการขีดเส้นใต้วันก่อนว่า
สถานการณ์วันนี้โรงพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เขาสุดปัญญาที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ
เพราะว่างานมันล้นมือกันหมดทุกฝ่าย โทรไปเขาก็ไม่รู้จะรับไปยังไง
ฉะนั้นผมเสนอว่าควรจะมีเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษขึ้นมา มาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ผมเสนอว่าควรจะมีชุดที่ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกับเป็นสายตรวจโควิด
คือมีรถมีบุคลากรพร้อมเครื่องมือชุดป้องกัน พร้อมจะเคลื่อนที่เร็วคอยตรวจตระเวนตรวจตรา
หรือเมื่อรับแจ้งจากผู้ที่พบเห็น เพื่อมารับคนเหล่านั้นไปยังจุดพักคอย
หรือไปโรงพยาบาลสนามหรือไปที่ไหนก็ได้ที่ดีกว่านอนอยู่หน้าบ้านตัวเอง
นอนอยู่ข้างถนน ผมเสนอว่าแต่ละเขตของกอทมเนี่ย
เขาแบ่งพื้นที่กันชัดอยู่แล้ว ถ้าจะตั้งให้เจ้าหน้าที่ชุดพิเศษแบบนี้ขึ้นมา
เขตละกี่ชุดก็ตามแต่ มาทำหน้าที่นี้ คอยตระเวนตรวจตา
แล้วถ้าให้ดีให้ดึงตำรวจท้องที่ในเขตนั้นๆสนกับเขตทำงานร่วมกัน ก็จะดี
เพราะว่าจากวันนี้ไปเนี่ย สภาพคนนอนนอนรอเตียงอยู่บ้านหน้าบ้าน
นอนหมดแรงอยู่ริมถนน มันต้องมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
หลังจากผมขีดเส้นใต้ออกอากาศไปวันก่อน ท่านเลขาธิการนายกดรดิษฐทัศน์โหสกิจ
บอกว่าในที่ประชุมเมื่อวานซืน ท่านนายกได้สั่งการเรื่องนี้แล้ว
คุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลบอกว่า ในพื้นที่กทม.
จะมีการสนับสนุนทีมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิดเชิงรุก
ซึ่งจะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วไปยังห้าสิบเขตในกอทม.
อันนี้ก็ถือว่าน่าจะช่วยกันได้มาก
ทีนี้มาถึงเรื่อง โรงพยาบาลสนาม
ที่มีปัญหาเรื่องเตียงไม่พอแล้วกำลังมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการ
วันนี้ก็มีข่าวดีว่าภาคเอกชนจับมือกันร่วมตั้งโรงพยาบาลสนาม
ที่แถวแถวบางนาตราดกิโลเมตรที่ห้า เพื่อจะรับผู้ป่วยได้ สี่ร้อยห้าสิบ เตียง
แล้วจะเปิดรับต้นสิงหาเนี่ย มีหลายมูลนิธิเข้ามาร่วมมือกัน
เช่นมูลนิธิธนินเทวีเจรวานนท์ มูลนิธิอริยวรารม
มูลนิธิพุทธรักษา เขาจับมือกับโรงพยาบาลในเครือ
เดินทางก็ประมาณสิบนาทีถึง ตัวโรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่
ติดระบบปรับอากาศ มีระบบระบายอากาศที่ปลอดภัย
อันนี้ก็ดีครับ ต้องชื่นชมเขา แต่ที่ผมจะบอกเพิ่มเติมคือ
ผู้ใจบุญที่บริจาค การจัดตั้งที่ดินจังโรงพยาบาลสนามทั้งหลายต้องนึกถึง
การบริหารจัดการด้วยนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำเมืองทอง
บอกให้เรารู้ให้เราเห็นว่าถ้าระบบบริหารจัดการไม่ดีพอ
มันจะเกิดสภาพ อิเล็กเคคราไปหมด อย่างที่บังซาเขาออกมาลายคือ
ห้องน้ำก็สกระปก น้ำก็นองกับพื้น
กระดาษทิชชู่ก็ไม่มี หัวก๊อกน้ำก็ใช้ไม่ได้
แล้วเขาต้องซักเสื้อซักผ้ากันด้วยกันตากกันลุงรังไปหมด
คือโรงพยาบาลสนามเนี่ยไม่เหมือนโรงพยาบาลจริง
โรงพยาบาลจริงเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่เอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนให้ผู้ป่วย

ผู้ป่วยต้องจัดการเรื่องเสื้อผ้าเอง
เขาก็ต้องซักเสื้อผ้ากันเอง
แล้วจะหาที่ตากที่ไหนล่ะครับ
ก็ตากกันอิเลเคขะน้ำก็นองอยู่อย่างนั้น
มันก็เลยเน่าอิเลเคขาหาระเบียบไม่ได้
ฉะนั้นในการบริหารจัดการโรงพยาบาลสนาม
ต้องลงทุนและต้องคำนึงในการบริหารจัดการด้วย
คือเพิ่มเจ้าหน้าที่ที่เป็นบุคลากรเข้าไปช่วย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เป็นบุคลากรทางสาธารณสุขทางการแพทย์เนี่ย

เจ้าหน้าที่ในการบริหารจัดการจัดระเบียบต่าง
เพื่อให้ถูกต้องสุขลักษณะอนามัย
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
สุดท้ายก็ดูข่าวเมื่อกี้
ปกติแล้วคนขายของเขาก็อยากขายของมากได้กำไรเยอะ
แต่ประเทศไทยวันนี้เดินทางมาถึงจุดคนขายของไม่อยากขายของแล้วครับ
คือคนขายโรงศพทำไม่ทัน
ต้องบอกกับลูกค้าว่าทำไม่ทันแล้ว
ฉะนั้นต้องรักษาตัวเองกันให้ดี

ไม่มีอาการหนักก็ไม่ต้องเสียชีวิต
ประเทศไทยมันเดินถึงมาทางมาถึงจุดนี้แล้วครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ